ว่ามู่ เอ่อดูแลผิวยังไงแล้วก็แต่งหน้าไง
เริ่มจากล้างมือก่อนนะ

บุ้งก็จะใช้สบู่ล้างหน้าตัวนี้

จะล้างน้ำแบบอุณหภูมิห้อง

แต่ว่าตอนจบเนี่ยจะจบด้วยน้ำเย็นนะคะ

อันนี้มันเป็นเหมือน essence ของยี่ห้อเอิบนะคะ

แล้วก็ pat ให้ทั่วหน้า

ถ้าเป็นเซรั่มวันไหนที่แบบตื่นมาแบบ hang

อันเนี้ยจะช่วยเรื่องของการเคลียร์รูขุมขน
ถ้าแบบช่วงที่จะเป็นสิวหรือเครียดอย่างเงี้ย
มันต้องมีที่นวดหน้าด้วย
เป็นหินกลิ้งไว้สำหรับนวดหน้า
ทุกเช้าอะมูชอบที่จะเอาน้ำแช่น้ำแข็ง
มันจะได้ช่วยแบบเรื่องการลดการบวมของหน้า

คือมันช่วยเรื่องการไหลเวียนของโลหิตใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะทำให้หน้าเราอะลดการบวม

พอเสร็จแล้วมุกก็จะทาลิปบาล์มนะคะ

ให้ผิวแบบนุ่มชุ่มชื่น
ตักมานิดนึงไม่เยอะมากประมาณนี้
แล้วก็เอามา warm ที่มือก่อน

เป็นของคนไทยเอง ซึ่งทำผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกออกมา
อันนี้ใช้แค่หนึ่งปั๊มพอค่ะ ทั่วหน้า

มาที่ makeup กันดีกว่า
อันเนี้ยเหมือนเหมือนเป็น primer แล้วทำให้ผิวแทนขึ้นนิดนึง

คือมูไม่ไม่ใช้รองพื้นอะแต่อยากให้ผิวแทน

เป็นตลับกระปุกแบบนี้
ทาทา แปะแปะลงไปบนบริเวณที่เราเป็นสิว

แล้วก็ค่อยๆ เนี่ย
เอานิ้วแบบดันๆผลักๆนางเข้าไป
อะไรต่างๆของเราที่เราลงไปเริ่มเซ็ตตัวแล้ว

เนี่ยพอแบบดึงดึงทาทาไปเนี่ย

ชอบแบบว่าที่มันธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะ

แล้วก็แต้มไปตรงแบบโหนกแก้ม

แล้วก็นิดนึงตรงสันจมูก แล้วก็ตรงปลาย

ก็ เนี่ยไม่ไม่เยอะมาก แล้วก็ค่อยๆ ดันดันดันเข้าไปบนหน้า
เพื่อให้มัน ไม่ ไม่ไม่ยิ่งใหญ่มากอะ

เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะ

คือมูดลอกลอกฉลากมันออกไปแล้วอะ

แล้วก็ทาบนตาไปเลย

มี หกชิ้นนะคะ

คือมู่อะมีสามแบบด้วยกัน

สีเนี้ยมัวใช้แบบโซนใกล้ๆหัวตา
แต่ใกล้ๆใกล้ๆหัวคิ้วไม่ใช่ใกล้ๆหัวตา

อันเนี้ยจะมีความออกแดงๆนิดนึง
ปลายด้านหนึ่งมันจะเป็นฝุ่นอย่างนี้นะคะ

เติมคำในช่องว่างคิ้วเรานะคะ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาปลายของยี่ห้อ

มันมันละเอียดเล็กดีมุกชอบ
ถูๆฝนๆ นิดนึง

ขั้นตอนเนี้ยมู่ใช้เวลานานที่สุดเลยของวัน
ก็คือมู่จะเอาตรงปลายเขา

ทาใต้ตาตรงนี้

มา contour กับสีตรงนี้
ซึ่ง มูชอบยี่ห้อนี้ค่ะว่า
สีน้ำตาลเขามันจะแบบออกเทาๆนิดนึงอะ
มันจะไม่ได้น้ำตาลส้มมาก ปัดปัดไปตรงนี้
การ shading เนี่ยจะทำให้เหมือนแบบ

เหมือนแบบเออเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเย็น

เอามาทาแก้มนิดนึง ทารอบๆหน้า

เปลี่ยนชุดมาละ การแต่งหน้าก็ยังไม่ไม่เสร็จสิ้นนะคะ รู้สึกว่าผิวยังไม่แทนพอ ก็เอาแป้งที่ชื่อว่า Mineralize Skin Finish ของ MAC สี Medium Deep เป็นสีอย่างนี้ มันก็จะมีความแวววาวหนึ่งก็เอามา
ค่ะ เพราะอยากดำ
เสร็จละลุคของมูวันนี้ อันนี้ก็หมดแค่นี้ละค่ะ เอ่